มาดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะมีผู้หญิงคนนึงนะคะเขาโพสต์คลิปเอาไว้
เขาบอกเขาอยากจะเตือนภัย ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ ค่ะ
เขาไปเหยียบกล่องพลาสติกแล้วเหมือนกับขาพลิกเท้าพลิก เส้น พลิกเส้นมันพลิก
ทีนี้นะคะเขาก็เลยบอกว่าเพื่อนบอกว่าเนี่ยมีหมอเทวดา
อยู่ระยองเขาจะช่วยบีบนวดแล้วก็น่าจะคลายเส้นได้
เธอก็ตามหาหาในเน็ตเนี่ยนะตามหาจนเจอพอไปหาปุ๊บ
หมอเทวดาไม่ได้นวดไงเหยียบอะเหยียบจนเธอบอกว่าเธอเจ็บพอแล้ว
ยังเหยียบต่อสุดท้ายชีวิตเธอเปลี่ยนไปเลยเดินแทบไม่ได้อะ

เดี๋ยว นอนหงาย นอนหงาย ให้นอนหงายเร็วๆ

ขาลงต่อ อย่าเก
ไม่กล้ามอง คือเอาเอาพูดตรงแค่แค่เราดู
แค่คลิปอะค่ะ มันยังรู้สึกเจ็บแทนเลยอะค่ะ คือคลิปเหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเก้าธันวาคมปีที่แล้วนะคะนางประนอมเที่ยงตรงอายุสี่สิบหกปี
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาไปใช้บริการนวดคลายเส้น
จากหมอนวดแผนโบราณในจังหวัดระยองเพราะว่าเส้นพลิก
เหยียบกล่องพลาสติกจนเส้นพลิกแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้นวดอะเขาเหยียบอะ
ผู้ชายที่อยู่ในภาพคือนายเกียรติศักดิ์ฉายวิมลหรือหมอปลื้ม
อายุยี่สิบสี่ปีคนเขาเรียกกันว่าหมอปลื้มแต่ไม่ได้เป็นหมออะไรอะนะ
ใช้วิธีเหยียบค่ะแล้วจากคลิปที่เห็นผลก็คือ
กระดูกเธอหักนะคะ กระดูกขาหนีบข้างขวาหักเลยอะ
หลังจากนั้นเธอเดินไม่คือเดินไม่ปกติแล้ว

ถูกต้องใช้ไม้ค้ำทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้ชีวิตเธอพังอะ
ก็ไม่คิดว่าเขาจะเหยียบอย่างนี้ไงนึกว่าเขาจะจับแบบเหมือนหมอทั่วไปอะไรอย่างนี้
ตอนพอนั่นก็บอกเขาพอพอจับมือเขาออกแต่เขาก็ไม่หยุดนะ

ในคลิปก็มีที่แบบปัดออกเลยคือแบบแบบคือไม่ไหวแล้วนะ
ตะวันปึ๊กเลยอะนี่เขาบอกนอนเฉยนอนเฉยเหมือนในคลิปที่มีอะ

คิดแบบไม่อยากอยู่อะ จะอยู่ยังไงแบบคิดแบบ ยังไงอะครับ เพราะอะไร ท้อไหมท้อ คือเรา มี ที่บ้านต้องดูแล ใช่ลูกเพิ่งอยู่ปห้า
อืมเนี่ยเขาบอกตอนในท่ากระตุกท่าสุดท้ายที่เราตกใจกันนะ

ขนาดเราแค่ดูเรายังรู้สึกอยากจะอยากจะเป็นลมแทนเลยค่ะ

เธอบอกว่าหลังเกิดเรื่องนะคะ
ก็พยายามโทรศัพท์กลับไปหาหมอปลื้มที่เหยียบเธอเนี่ยนะคะ
โทรไปหลายครั้งไม่รับสายเลยเธอบอกตอนนี้ชีวิตเธอพัง
เดือดร้อนหนักมากสามีทิ้ง ขายรถจักรยานยนต์
เอาเงินมารักษาตัวเอาเงินมาเลี้ยงดูลูกลูกอยู่ป๕
ตอนนี้เป็นหนี้สี่หมื่นกว่าบาทแล้วต้องอยู่ในห้องเช่า
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีเธอก็ไปหาหมอนะคะ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลบ้านบึงหมอบอกว่ากรณีแบบนี้ต้องผ่าตัด
แล้วค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
บอกโอ้โหจะไปหาเงินมาจากไหนอะไม่มีปัญญา
บอกชีวิตนี้ไม่รู้จะหาได้ไหมอะ ก็เลยฝากไปบอกหมอปลื้มว่า
รับผิดชอบต่อเรื่องที่เกิดขึ้นได้ไหม นักข่าวของเราไปค่ะ อืม
ไปที่บ้านของนายบุญมากอัชชาสัยอายุเจ็ดสิบสามปีหรือหมอปั๊ก
อยู่ที่ตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองระยองบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ใช้รักษาชาวบ้าน
แต่วันนี้เป็นวันพระบ้านหมอปั๊กไม่มีใครไปรักษา
เพราะว่าเขาจะหยุดทุกวันพระนะคะก็เลยไปถามนางหนูอายุหกสิบปี
เป็นเพื่อนบ้านที่มาดูแลบ้านหมอก็บอกว่าหมอปั๊กไปรักษาตัว
เพราะเครียดหนักจากเรื่องที่เกิดขึ้น หมอปลื้มคนที่เหยียบอะค่ะ
เป็นลูกชายของหมอปั๊กค่ะหมอปลื้มก็ไม่อยู่บ้าน
แล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วย
ก็ไปเถียเนี่ย ไปหนูไปหนีมันก็ได้อยู่บ้านนะ
ติดต่อเขาได้ไหมฮะ ติดต่อวันผ่าติดต่ออยากจริงวันไหน
เนี่ยค่ะก็คือเป็นพ่อลูกกันนะคะหมอปั๊กเป็นคุณพ่อ
ปลื้มเป็นลูกผู้ชายที่เหยียบนางประนอมที่อยู่ในคลิป

คือหมอปลื้ม ลูกชายเป็นคน เหยียบคือลูกชาย
ล่าสุดวันนี้นะคะตัวคุณประนอมผู้เสียหายเนี่ย
ก็เดินทางมาจากบ้านเมืองจังหวัดชนบุรี
ไปสถานีตำรวจภูทรเมืองระยองไปแจ้งความแล้วนะคะ
กับพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับหมอปลื้ม
หรือนายเกียรติศักดิ์ฉายวิมล
หลังจากตำรวจรับแจ้งความเรียบร้อยตำรวจก็ให้ผู้เสียหาย
กลับไปพิสูจน์บาดแผลที่โรงพยาบาล
แล้วก็จะนัดคู่กรณีมาเจรจากันก่อนในเบื้องต้น
ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาหมอปลื้มนะคะ
อยากจะให้ทั้งคู่มาเจอกันก่อนมาเจรจากันก่อน
ส่วนหมอปั๊กหรือนายบุญมาก
ก็เปิดให้บริการรักษาแบบแผนโบราณแบบเหยียบแบบบีบแบบนวด
เขาเปิดทุกวันหยุดเฉพาะวันพระค่ะ
เขาคิดเงินแค่เจ็ดบาทต่อคน

ในแต่ละวันคนไปเข้าคิวกันตั้งแต่เช้ามืดนะคะ

ตัวพ่อหมอปั๊กนวดไม่ไหว
ก็เลยให้ลูกชายซึ่งก็คือหมอปลื้มมาช่วยนวด
แล้วก็คนที่อยู่ในคลิปก็คือหมอปลื้มมาช่วย
ก็เลยไม่รู้ว่าหมอปลื้มเนี่ยมีวิชาเรื่องของการนวดหรือเปล่า
นั่นน่ะสิแล้วตกลงหมอเทวดาที่ว่าเนี่ย

เนี่ยแล้วมันก็เกิดเป็นปัญหาแบบนี้